พาครอบครัวไปที่ประเทศญี่ปุ่นกันนะคะ
ไปจนเหมือนจะเป็นบ้านที่สองแล้วนะคะคราวนี้ก็ไปนะคะ
เจอเขาก่อนค่ะซึ่งเนี่ยค่ะก็มีภาพมุ้งมิ้
ออกกำลังกายเรื่องหุ่นเขานะคะ
ว่าเนี่ยออกกำลังกายเป็นไงอันนี้ส่วนไป
อันนี้เป็นภาพก่อนสงการ
ของเขาด้วยนะคะก็เลยต้องเน้นเรื่องกล้ามเรื่องท้องสักหน่อย

ก็ออกกำลังกายครับช่วงนี้ก็ออกกำลังกายปกติแหละ

แต่ว่าซัมเมอร์นี้ไม่เห็นถอดเสื้อแน่นอน

ก็ มีทำร้านอาหารเหมือนเดิม

มีคิดโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาเหมือนกันเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งว่าเป็นอะไรถ้า

แต่ที่เห็นใส่กระสุนนี่เขาไปโปรโมทหนังนะคะแล้วก็
ปิดท้ายค่ะเห็นบอกว่าไปปลื้ม
แต่ว่าจะเป็นสาวคนไหนนะคะ
เห็นบอกว่าแบบแอบมีตามไปเชียร์ด้วย
ไปฟังเจ้าตัวเคลียร์กันเลยค่ะ

แบบคือแต่ละคนก็มีคาแรคเตอร์
คือด้วยความที่ผมดันสนิทกับพี่เอ๊ะด้วย
ที่เป็นครูใหญ่ของบ้านนี้อะไรอย่างนี้
ก็เลยเราก็แบบเออเชียร์เชียร์พี่เอ๊ะด้วยเชียร์ทั้งวงด้วย

เหมือนกับว่าผมเห็นพี่เอ๊ะตั้งแต่วันแรก
แบบเขาเริ่มออดิชั่นเด็กน้องมาอย่างนี้

ทุกวันนี้น้องแบบโอ้โหดังหูแตกมาก

พี่เอ๊ที่พี่บอยพูดถึงไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ